ในห้องเช่าเนี่ยได้ยินเสียงเลยคนงานคนหนึ่งโอ๊ยโอ๊ยร้องมาด้วยความเจ็บปวด
เพราะอะไรรู้ไหมเขาโดนชายชะกันบุกเข้ามาในห้อง
แล้วโดนฟันหัว แขนหักด้วยค่ะคุณผู้ ชมโอ้โฮ อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเขาไปมีเรื่องอะไรกับใครมา
อยู่นะคุณดอมคุณขวัญคุณผู้ชม แต่ประตูพังไปแล้วค่ะ ครับ
นี่พังประตูเข้ามาแล้วมาก่อเหตุทำร้ายเหรอตำรวจภูทรเมืองตราดเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
คนโดนทำร้ายอยู่ในห้องเช่าเป็นห้องเช่าติดกันแบบนี้นะ
อยู่ที่ตำบลหนองเสม็ดที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้วก็ไปเจอนายสายชนชัยรัฐ
ดูสิอายุสามสิบสองปีสภาพคือแบบนอนแล้วแบบไม่ไหวแล้วอะ
ร้องด้วยความเจ็บปวดแผลโดนฟันที่หัวแขนขวาก็หักขาทั้งสองข้างเลยนะ
โดนของแข็งตีแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลที่ตราด และจากการตรวจสอบประตูห้องพัก
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันแบบมันพังไปเลยอะ
กุญแจยังเกี่ยวล็อกไว้อยู่เลยในห้องเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นนะ
แต่ว่าก็มีรอยเลือดกระจายอยู่เต็มห้องใครทำอะ หาไม่เจอ
เพราะว่าตอนที่เข้าไปในห้องนี้เจอแต่คนเจ็บคือนายสายชนคนเดียว
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ามีผู้ชายนะ
มาจากท้ายซอยมากันสามคนแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งส่งเสียงดัง
อะโวยวายไปหมดเลยทีนี้ก็เลยมาเปิดประตูดู
ฝั่งผู้หญิงก็บอกว่าไงรู้ไหมอย่ามายุ่ง จะมาเอาของเนี่ย
โดนขโมยไปจะมาเอาของคืนบอกแบบนี้แล้วสักพักนึงก็ได้ยินเสียงตึงตังปึงปัง
อะไรก็ไม่รู้ฝ่ายชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาได้ยินเสียงแบบนี้
เขาก็แบบเฮ้ยเข้าบ้านดีกว่าเพราะว่าเปิดเข้าไปดูปุ๊บ
ฝั่งคนที่มาเนี่ยก็บอกว่าอย่ามายุ่งก็คิดว่าเออคงเป็นเพื่อนกัน
ทะเลาะกันหรืออะไรแบบนี้นั่นแหละแต่พอเข้าบ้านไปเนี่ยได้ยินเสียง
ว่าคนมีคนวิ่งกลับไปทางท้ายซอยแล้วก็ฝั่งตัวนายสายชนเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยขอความช่วยเหลืออยู่ในห้องแบบนี้
ชาวบ้านอีกคนนึงนะบอกว่าได้ยินเสียงดังจากข้างบ้าน
เปิดหน้าต่างดูนะไม่เห็นคนยังคิดอยู่เลย
ผัวเมียทะเลาะกันแน่เลยเสียงดังแบบนี้
แล้วพอมีเสียงขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วย
เริ่มรู้สึกไม่ใช่แล้วออกมาดูเห็นนายสายชนเจ็บอยู่แบบนี้ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่กล้าออกไปหนูจะเป็นลม โอเค ได้ยินร้องแล้วได้ยินเสียงที่ว่า กระทบกระทั่งทำลาย เนี่ย ก็ได้ยินแต่เสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มน่ะทีนี้หนูไม่กล้าออกมาดูคิดว่าคน

ได้ออกมาดูบ้างไหม เปิดประตูออกมาดูก็

ช่วยด้วยช่วยด้วย มีมีคนที่เข้ามาก่อเหตุ เห็นเห็นคนเห็นอะไร
สักหน่อยไหม มารถอะไร มันวิ่งพอมันตีเสร็จมันก็วิ่งไปหนูไม่รู้ว่ามันมารถอะไรอ๋อ

ดูยายของคนเจ็บหน่อยละกันค่ะ
ทางฝั่งคุณยายเนี่ยมาถึงแล้วก็บอกโอ้โห

หลานยายเนี่ยนะสายชนเขาเป็น มีอาชีพก่อสร้าง

แต่ว่าแม่หลานก็ไปรับจ้างเฝ้าคนป่วยที่โรงพยาบาล

ไม่รู้เหมือนกันว่าหลานไปทะเลาะกับใครหรือเปล่า
ถึงมีคนบุกเข้ามาแล้วมาทำร้ายหลานแบบนี้
ตำรวจค่ะประสานชุดสื่อ
ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เดี๋ยวไปหาหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
แล้วตอนนี้ตัวนายสายชนยังอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ไม่รู้เหมือนกันว่าห้องเช่าตรงนั้นเขาจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ไหม
ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ต้องไปดูตามถนนหนทางต่างว่า
เมื่อกี้เขาให้ข้อมูลว่าผู้ชายสามคนใช่ไหมแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคน
เอาเข้ามาเผื่อจะได้เบาะแสแล้วก็ตามคนที่ทำร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ